ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็มีคนเสียชีวิตปริศนาเหมือนกันนะคะ

สภาพก็คือนอนเสียชีวิตอยู่ในห้องพักของตัวเอง
สวมเสื้อยืดแต่ว่าท่อนล่างเนี่ยไม่ได้สวมใส่อะไรเลยนะคะ
ไปสอบถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านบอกว่าได้ยินเสียงผู้ตายร้องคลวนคลางออกมาเหมือนกัน

แต่ก็ไม่ได้เอกใจอะไรแต่พอเข้าไปดูอีกทีนึงปรากฏว่าเป็นศพไปเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตำรวจสพเมืองเชียงใหม่พร้อมด้วยทีมแพทย์และกู้ภัย
เข้าตรวจสอบเหตุคนเสียชีวิตในห้องพักย่านถนนวัวลายในตำบลหายานะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นหอพักชั้นเดียว
ในห้องหมายเลขเก้าพบศพของนายแก้วอายุสี่สิบแปดปีเป็นชาวไทยใหญ่ค่ะ
ในห้องไม่มีร่องรอยการต่อสู้นะคะตามร่างกายก็ไม่พบร่องรอยการถูกทำร้าย
เจ้าหน้าที่ก็เก็บพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุเอาไว้
สอบปากคำชาวบ้านที่อาศัยอยู่หอพักเดียวกันและสนิทกับนายแก้วเนี่ยก็เล่าบอกว่า
นายแก้วเขาทำงานเป็นคนขนส่งไข่ไก่ให้กับบริษัทแห่งหนึ่งค่ะ
ทีนี้ช่วงเช้าที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขากำลังทำกับข้าวอยู่
ได้ยินเสียงในแก้วร้องคลวนคลางออกมาจากห้องแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร
ทำกับข้าวเสร็จก็เดินไปหาในแก้วที่ห้องพักก็ปรากฏว่าแน่นิ่งไปแล้วค่ะ
เป็นอะไรมั่งไงเนี่ยอยู่ที่เนี่ยมันยินเสียงข้างมันกลมตอบมันก็ค้างอื้ออื้ออื้ออยู่นะ เออค้างค้างอะอืมอยู่มาตอนเช้าค่ะมันค้างเขาก็เออมากล้าเข้าไป อ๋อก่อนตายเขาคาง
เมืองต้นก็ต้องนำศพส่งโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่

เพราะยังไม่รู้ว่าเขาเสียชีวิตจากอะไร
ก็ต้องมีการใส่ชุดที่พอจะป้องกันเชื้อโรคได้
เผื่อว่าถ้าเกิดผู้ตายอาจจะเป็นโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
อันนี้ยังไม่รู้นะคะ ต้องใส่ป้องกันไว้ก่อนนะคะ